ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยตอนนี้ก็ยังค้าแข้งอยู่นะ ในสโมสรฟุตบอลเชียงรายนะครับ ค่ะ
ในไทยลีกนะครับก็เป็นเรื่องเป็นราวอยู่แล้วนะฮะคือความจริงเขาก็มีข่าวเยอะ โอ้หลายเรื่องเลยค่ะ
กรณีเหลือเกินนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยมันเป็นกรณีที่มีนางแบบสาวสุดเซ็กซี่คนหนึ่งนะครับ
ที่ชื่อว่าเพ็ญพักพุ่มพวงหรือว่าพักบันนี่เกิลนะครับ
คนนี้ฮะพักบันนี่เกิร์ลนะครับ คือพักบันนี่เกิร์ลเนี่ยได้โพสต์ข้อความถึง ผู้ชายคนหนึ่ง
ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวคือใจความเนี่ยฟังแล้วก็ดูเด็ดเผ็ดร้อนนั่นแหละ
เหมือนกับระบายความในใจว่าผู้ชายคนนี้เลิกรากันไปแล้ว
เนื่องจากฝ่ายชายไปมีคนอื่นแต่ฝ่ายชายก็ยังตามมาต่อแยมาราวี
มาด่าทอรับหลังขู่ฆ่าก็มีนะถึงขั้นขู่ว่าจะปล่อยคลิปทำลายชื่อเสียงก็มี
ท้ายว่าไม่เคยเจอผู้ชายคนไหนหยาบคายเท่านี้มาก่อน
หากไม่มีใครบนโลกนี้เหลือแล้วนะยังไงก็ไม่มีวันกลับไปคบอีก
ขออโหสิกรรมให้ทุกอย่าง แล้วก็บอกด้วยว่าดีแค่ไหนแล้วที่ไม่แจ้งความ
อันนี้แค่แฉ ทีนี้พอ พักบันนี่เกิลออกมาแฉถึงผู้ชายคนนี้เนี่ย
คนก็เอ๊ะ ใครล่ะกระแสพุ่งตรงไปนู่นเลยครับ
นักฟุตบอลของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย
แบ็คอาทิตย์ดาวสว่างนะฮะซึ่งเคยเป็นแฟนเขาเคยคบหาเป็นแฟนกันนะครับ
อาทิตย์ดาวสว่างตอนนี้ก็อายุประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ
แล้วถ้าย้อนไปดูเมื่อสองปีก่อนหลายคนก็อ้าวนี่แบ็คอาทิตย์ดาวสว่างเนี่ย
คือคดีเยอะเหลือเกินอย่างเช่นเมษายนปี๕๙
เคยตกเป็นข่าวเมื่อมีแม่ของนักเรียนหญิงชั้นมหกแจ้งความที่สพคลองคอย
บอกว่าลูกสาวถูกนักฟุตบอลคนดังล่อลวงไปกระทำอนาจารย์ที่บ้านพัก
ตำรวจก็แจ้งข้อหากระทำอนาจารย์เจ้าตัวก็เข้ามอบตัวปฏิเสธทุกข้อหา
ต้นสังกัดก็ลงโทษด้วยการหักเงินเดือนไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นานครึ่งปีนะครับ
ถัดมาปี หกสิบ แบ็คอาทิตย์ดาวสว่างซึ่งย้ายมาค้าแข้งให้กับเชียงรายยูไนเต็ด
ก็ถูกผู้หญิงคนหนึ่งไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สอนอห้วยขวาง
อ้างว่าถูกอดีตแฟนหนุ่มที่คบหากันมา สองสาม เดือนโกงเงินไปสองแสนกว่าบาทนะครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์ที่อดีตนักฟุตบอลคนนี้ ไปแท็กชื่อของนางเอกสาวแพทย์ณปภา
ลงบนอินสตาแกรมแล้วไปไอ้ตรงเวลาแท็กชื่อเนี่ยเขาจะเลือกได้ว่าไปอยู่ตรงไหนใช่ไหม ค่ะ
ที่หัวใจ ตรงหัวใจ เหมือนกับว่าให้ตีความว่าเออเขากำลังคบหาดูใจอะไรกันหรือเปล่า
จนกระทั่งผู้จัดการส่วนตัวของแพทย์นับประพาต้องออกมาปฏิเสธเรื่องนี้ว่าไม่จริงเลย

ยังมีเหตุการณ์ที่แบ็คอาทิตย์ ไปแท็กชื่อแตงโมนิดาอีกดาราสาว
ในรูปอินสตราแกรมส่วนตัวเกือบทุกรูป
นางเอกสาวแตงโมต้องออกมาตอบโต้บอกว่าแท็กรูปทำไม
ไม่ได้มีอะไรกันเลยนะไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะ ค่ะ
ก่อนที่แบ็คอาทิตย์จะลบรูปภาพทั้งหมดออกนะฮะ
ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ้าแบ็คอาทิตย์ก็มีข่าวว่าได้ปลูกต้นรักแบบลับ
กับนี่แหละฮะนางแบบสาวสุดเซ็กซี่ที่ออกมาแชร์เรื่องราวเนี่ยนะครับที่ชื่อว่าพักนะครับ
โดยบอกว่ามีการทักแชทกันไปหาก่อน
แล้วก็พยายามตื้อฝ่ายหญิง
แล้วก็ค่อยเปิดตัวกันแบบหวานฉ่ำ
ในแทบทุกเทศกาลวันเกิดวันวาเลนไทย
คือเอาเป็นว่าคนก็ทราบว่าคบหาดูใจกัน
กระทั่งเมษายนที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ส่อเขารักร้าว
เมื่อมีโพสต์ของทั้งแบ็คแล้วก็พักบันนี่เกิลนะฮะ
ทำนองว่าความรักมีปัญหา
ฝ่ายชายก็ยังมักเข้ามาโพสต์เชิงต่อว่า
ฝ่ายหญิงว่าไปมีคนอื่น
แต่ว่าจากการสอบถามเพื่อนสนิทของพักบันนี่เกิลนะครับ
แล้วก็เป็นหุ้นส่วนร้านอาหารกันด้วยนะครับ
อยู่แถวย่านซอยอารีนะครับ

เรื่องการมาตามราวีการข่มขู่อะไรกันเนี่ย

สดร้อนก็คือเสาร์ที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมา

แล้วก็มีท่าทีจะมาทำร้ายร่างกายแขกในร้านด้วย
เพราะว่าหึงหวงพักบันนี่เกิล

แล้วดาวเตะจอมเฉาคนนี้ยังเคยบุกไปหาพักที่บ้าน สี่ถึงห้า ครั้ง
เจ้าตัวเขาหวั่นใจว่าจะเกิดเรื่องขึ้น

แล้วก็ไปสอบถามทางผู้จัดการร้าน

แล้ววันนั้นก็โอ้โหวุ่นวายไปหมดเลยที่ร้าน

แค่พูดแบบวันนั้นนิดหน่อยอะครับ
ไม่ได้ถึงขั้นทะเลาะกันอะไรมากมาย

เหมือนอาการเหมือนหึงห่วงอะไรประมาณนี้ครับพี่ คือแบ็คน่าจะเข้าใจผิด ครับครับเข้าใจผิด ตกใจไหมที่ร้าน ก็คือตอนนั้นลูกค้าก็หมดแล้วนะครับเหลือแค่โต๊ะนั้นโต๊ะเดียว
ก็เขาก็ไม่มีอะไรมากและคนที่เป็นคู่กรณีเขาเขาก็มีสติอยู่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรมากเขาก็แค่คุยกัน
แล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้มาจีบพี่พักอะไรประมาณนี้เพราะเขาก็มีแฟนแล้วอะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้แค่เขาพูดแบบคำพูดแล้วก็ฝ่ายนั้นก็ เหมือนแบบ ก็โมโหนิดนึงแต่ว่าเขาก็ ก็ไม่ได้มีอะไรอะครับ
เขาพูดเสร็จเขาก็เดินออกไปข้างนอกแค่นั้นเขาเมามาจากที่อื่นแล้วเขามานั่งต่อที่นี่อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มีคุยกันแล้วก็เห็นทะเลาะกันนิดนิด
แต่ว่าที่ผ่านมาก็เห็นแบบเขาก็มีปัญหา ก็อยู่ครับ ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วพี่แบทมามานั่งตรงไหนอะคะ
ก็ประมาณบางทีก็หน้าร้านก็โต๊ะนี้ครับที่เขาชอบนั่งครับ
ก็จะมาเป็นกลุ่มเพื่อนอะไร ก็คุยดี ครับ แต่ถ้าอารมณ์ไม่ปกติก็อาจจะมีบ้าง ก็มีบ้าง
ส่วนมากเขาก็จะเหมือนพูดเสียดสีพี่พักอะไรประมาณนี้นิดนึง เสียดสีพี่พัก
ก็พูดแบบเหมือนมีคนไปคุยอะไรประมาณนี้แฟนเหรออะไรประมาณนี้เหมือนเขา ยังหึงอยู่หรือเปล่า
แต่ว่าล่าสุดนะคะเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะพรรคเขาก็โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก นะคะว่าขอโทษนักข่าวที่ติดต่อมาแล้วก็ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะ
เธอเองตัดสินใจไม่ไปลงบันทึกประจำวันหรือแจ้งความเอาผิดกับแบ็คแล้วนะคะ เพราะว่าเธอยังเห็นใจอดีตคนรัก
อยากให้ตั้งสติคิดทบทวนกลับมาเป็นคนใหม่อีกครั้งตอนนี้แบ็คเองก็มีแฟนใหม่แล้ว
พักก็อยากจะฝากบอกเพื่อนสนิท ฝากบอกผ่านไทยรัฐทีวีด้วยว่าตอนนี้สภาพจิตใจเธอดีขึ้น
แล้วก็บอกกับแบ็คด้วยว่าอย่าตามไปที่บ้านอีกค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวของฝ่ายชายอะค่ะ
คุณผู้ชมนักข่าวของเราก็สอบถามไปที่ประธานสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะคะนายมิติติยภัยรัฐ
ก็บอกกับเราว่าตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับแบ็กอาทิตย์โดยตรงเลยนะคะสโมสร เพิ่งเสร็จภารกิจศึกโตโยต้าลีกคัพรอบรองชนะเลิศ อืม
แต่กรณีที่เคยเกิดขึ้นกับอาทิตย์เนี่ยสโมสรบอกว่าไม่เคยได้นิ่งนอนใจนะมี บทลงโทษไปแล้ว เช่นหักเงินเดือนตามระเบียบสโมสรอันเนี้ยทำไปแล้ว อา ครับ
ส่วนกรณีล่าสุดถ้าได้มีการพูดคุยกับแบ็คอาทิตย์เนี่ยถ้าได้ทำผิดจริงๆเนี่ยก็จะมีบทลงโทษขั้นเด็ดขาดแน่นอน
รวมถึงจะมีผลต่อการพิจารณาสัญญาฉบับใหม่ของแบ็คอาทิตย์ด้วยนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีของเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะ พัก
เพ็ญพักพุ่มพวงนางแบบสาวเซ็กซี่คนนี้ค่ะ เธอให้สัมภาษณ์กับเราว่ายังไงบ้างลองฟังดูค่ะ ครับ
ก็ตามที่พักโพสต์ทุกอย่างอะค่ะเป็นเรื่องจริงทั้งหมด ค่ะ อืม
หลายคนตกใจว่าเขาแบบส่งมาบอกว่าถ้าไม่คุยกันนี่คือจะฆ่าเลยเหรอคะ
ที่เขาบอกว่าเขามีคลิปจะปล่อยแล้วขู่เราเนี่ยค่ะ

ก็เป็นคลิป ที่ ทักทาย
แบบ ไม่มีเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
โหคือคือขนาดนั้นเลยเหรอคะ ประมาณนั้น
ไม่ก็คือคนเป็นแฟนกันมันเป็นมันเป็นเรื่องปกติอะค่ะพี่ อ๋อ
แล้วคือคือแล้วเราตกใจไหมคะถ้าเขาจะปล่อยอะพัก

จริงแล้วพักไม่ได้ต้องการจะอยากให้เป็นข่าว
หรือว่ามีเรื่องอะไรกับเขาเลย
แต่ด้วยความที่เขาทำให้ผักโกรธมาก
ให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาจีบอยู่ดู
แล้วผู้หญิงคนนั้นมาบอกพัก
พักก็เลยรู้สึกว่าคนดีๆที่ไหนเขาทำแบบนี้กัน
ค่ะอย่างเรื่องที่บุกไปหาถึงบ้านนะคะ
พักจริงไหมคะที่แบบไปเกาะรั้วอะไรขนาดนั้นเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะพอดีวันนั้นพักบอกเลิกเขา

ติอะแบบเหมือนอะไรแบบเสียงดัง

บานเลื่อนเอ่อกระจกอะค่ะที่เป็นหน้าต่าง

อะไรนั่นแหละค่ะเขากำลังงัดกระจกอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าแบงค์ไม่หยุด ผักจะแจ้งความนะเขาก็ ถ้า
ถ้าพักอยากบอกอะไรแบ็คได้อยากบอกอะไรคะตอนนี้
จริงแล้วพักอยากบอกว่า เขา เป็นคนที่โชคดีมาก
ที่ได้มีโอกาสมีงานดีๆ
แล้วก็มีครอบครัวที่ดีมีเพื่อนที่ดี
สร้างเรื่องขึ้นมา ถ้าเขา ปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองคือเขาจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ค่ะ

หลักก็คือเหมือนกับเอาภาพเปลือยของเธอไปให้ผู้หญิงคนอื่น

ถ้าไม่คุยด้วยบุกปีนบ้านไปถึงบ้านอะไรแบบนี้
แต่ว่าอาทิตย์ดาวสว่างยังไม่ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้น

แต่ว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ยแบ็คอาทิตย์ต้องยอมรับว่า
เขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพเคยติดทีมชาติไทย
เขาก็เป็นคนที่เด็กเคยมองว่าอยากจะเติบโตมา

เพราะฉะนั้นแก๊กที่มีข่าวมาตลอดเวลาหลายเรื่องหลายราวเนี่ย
อาทิตย์ต้องต้องกลับมาคิดแล้วว่า

ทุกวันนี้ยังค้าแข้งอยู่ยังเป็นนักฟุตบอลอาชีพในเมืองไทยได้อยู่
ก็เหมือนที่พักบอกนะคะบอกมีโอกาสการงานที่ดี
ก็ควรจะทำตัวให้ดีเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กและเยาวชนด้วย
เดี๋ยวรอฟังนะครับว่าเขาจะชี้แจงว่าอย่างไรนะครับกับเรื่องที่เกิดขึ้น